เหมือนกับคู่นี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เขาประกาศบอกรักกันในวิทยานิพล
เรื่องจริงค่ะสำหรับคู่ของนี่เลย
คืออย่างนี้คุณสามีเนี่ยเขาทำตามความฝันความตั้งใจของตัวเอง
คว้าปริญญาเอกตอนนี้เป็นดรแล้วนะ
ตั๊กเนี่ยเขาเลือกทำวิจัยเกี่ยวกับชีวิตของครูเล็กพัทรวดีมีชูทน
เกี่ยวกับวิธีการทำงานแล้วก็วิธีคิดของศิลปินแห่งชาติ
โอ้โหกว่าจะได้ปริญญาใบนี้มานะ
ภรรยาอย่างพี่ป๊อปบอกว่าสามีแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาจ้ะ
คือเขาเครียดกว่าจะนำเสนอผ่านกว่าจะทำออกมาให้สำเร็จมันไม่ง่ายเลย
หลังจากที่จบตามความตั้งใจแล้วนะคะสามีผู้คลั่งรักนะคะ
ก็ขอบคุณความรักความห่วงใยของคุณภรรยา

พี่ให้ทั้งชีวิตไปเลยค่ะ
ที่ให้ทั้งหมดอยู่แล้วจริงซึ่ง
ซึ่งเขาเขียนไว้ในวิทยานิพล
ว่าสุดท้ายก็ขอบคุณที่เราเป็นกำลังใจให้

เพราะว่าเราเองเราก็นั่งเฝ้าดูเขาจริง
แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเราอยากเป็นกำลังใจได้ขนาดนั้นหรอก
เราแค่รู้สึกว่าเราอยากให้เขา ทำงานทำวิจัยได้อย่าง ราบรื่น
โอ้โหยินดีด้วยนะคะพี่ตั๊ก
ถือว่าเป็นผลงานที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา
แต่นี่แหละความสำเร็จน่ะถ้าได้มามันหอมหวานเสมอ
อนี่ ฟอดใหญ่ไปหนึ่งทีนะคุณผู้ชมนะ